คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่คนร้ายยิงใส่วงไฮโลที่กลางงานศพอะนะคะ
ที่วัดนาวงจังหวัดพัทธลุงทำให้มีคนบาดเจ็บไปสี่คน
ล่าสุดเนี่ยค่ะตำรวจไปตรวจค้นหกจุด
แล้วก็จับกลุ่มมือปืนที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
กบดานอยู่ที่ขนำกลางสวนยางพาราค่ะ
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดพัทลุง ห้าสิบ กว่านายเลยค่ะ

ซึ่งเป็นมือปืนที่ก่อเหตุยิงกลางวงไฮโลในงานศพ

กระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายห้าจุดนะคะ
หมู่หนึ่งหมู่แปดตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงตั้งแต่เช้า
จุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้เนี่ยคือจุดที่หก
ระหว่างไปตรวจค้นขนำต้องสงสัยในพื้นที่สวนยางพารา
จากการเข้าค้นเนี่ยค่ะก็เจอเลยผู้ต้องหาไปหลบอยู่ในห้องนอนนะคะ
จับใส่กุญแจมือแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำค่ะ
จากการสอบประคำเบื้องต้นในภูวนาศยอมรับสารภาพว่าวันเกิดเหตุ
กลางดึกสองกันยายนไปเล่นไฮโลวัดนาวงอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
เล่นกันอยู่หลายสิบคนนักพนันหลายคนนะคะ
พอเล่นพนันเสียเงินไปหมื่นกว่าบาท
ไม่พอใจลุกออกไปจากวงไฮโล
ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปหยิบปืน

ครับ แล้วเอาปืนกราดยิงใส่วงไฮโล
เป็นเหตุให้มีคนเจ็บนะคะในใจอายุหกสิบห้าเจ้ามือไฮโล
นายวีกิจอายุสามสิบหก แล้วก็ใส่กระสุนใหม่อีก
อ้อมไปด้านหลังสารากราดยิงอีกทำให้มีคนโดนลูกหลงบาดเจ็บไปอีกค่ะ
คือในเพียรอายุหกสิบสามเป็นเจ้าของค่ายมวยกิติพลทิพย์
นางประสบอายุหกสิบห้าเป็นชาวบ้านโดนลูกหลงนะคะ
นี่ค่ะเจ็บไปสี่คน หลังเกิดเหตุเอาปืนไปทิ้งในป่า
ไปซ่อนตัวในขนำสองวันรอให้ข่าวมันเงียบ
กะว่าจะกลับบ้านพัก หุงข้าวกินนอนหลับ
สุดท้ายเนี่ยค่ะก็ถูกตำรวจไปล้อมจับได้ในที่สุด
ลงมาลงมานี้ประมาณวันไหนได้ น่าจะสองวันได้ครับ ลงมานอนนี่นะ
คุณผู้ชมค่ะน้อง
สาวอยู่บ้านใกล้บอกว่าเมื่อวานเข้าไปเปิดไฟในบ้าน
ไม่มีร่องรอยว่าพี่ชายมาซ่อนตัวนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาตามหมายจับของศาลนะคะ

ที่ใช้ก่อเหตุเพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ล่าสุดคืออาการปลอดภัยแล้วค่ะ